สิ่งสำคัญที่เราได้ยินจากทางสบคแถลงมาอย่างต่อเนื่อง

เรื่องของคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ

หลังจากนี้มาตรการจะเข้มข้นมากขึ้น
ก็จะต้องไปกักตัวตามสถานที่ที่ภาครัฐกำหนด
ถึงแม้ว่ากลับมาแล้วคุณไม่ป่วย
คุณไม่มีอาการอะไรก็ตามก็ต้องกักตัว

ไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนกับกรณีนี้ค่ะ

คุณแม่อยู่บ้านของแม่เฉย

ลูกสาวกลับมาจากต่างประเทศ

แล้วลูกสาวบอกว่าก็ไม่มีอาการป่วย

กักตัวอยู่ในบ้านแต่การกักตัวของลูกสาวเนี่ย

แม่ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าแล้วแม่อายุเยอะ

เนี่ยค่ะนี่คือตัวอย่าง
เรื่องนี้นะคะเปิดเผยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์

หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์
อุบัติใหม่ด้านคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกร

ผ่านเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็มีภาพ
ซาเรย์ปอดนี่ค่ะภาพนี้

ก็อยู่บ้านสบายดีแต่ติด

จากต่างประเทศแล้วไม่ระวังเรื่อง
การกักตัวสิบสี่วันเพราะคิดว่า
ตัวเองไม่ป่วยไม่มี
อาการอะไรก็อยู่กับแม่ตามปกติ

เอ็กซาเรย์ปอดยังปกติ

ปอดอักเสบมันชัดขึ้นนะคะ
ไปแป๊บเดียวอาการมันมาเลยอะ

คุณหมอบอกว่าเข้าใจถึง

เตือนกันอยู่ตลอดค่ะคุณหมอโอภาษย์

โควิดสิบเก้าอาจติดต่อผ่านได้จากคนที่ติด
เชื้อแต่ไม่มีอาการ หรือก่อนที่จะมีอาการ ดังนั้นถ้ากลับมาจากต่างประเทศค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ป่วยเลย

ใช้คำว่ากักตัวอย่างเคร่งครัดนะคะ

ก็ไม่ป่วยไม่มีอาการไม่มีเชื้อหรอก
ไม่เป็นไรหรอกกักตัวก็อยู่กับคนในบ้าน

คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยกลับมาจากต่างประเทศ

คุณกลับมาแล้วคุณไปกักตัวที่บ้าน

เราชะลอการเดินทางเข้าประเทศแต่ว่า
ใครเข้ามาแล้วเป็นช่วงรอยต่อเนี่ย
คุณต้องกากตัวในสถานที่ที่ทางการจัดเตรียมเอาไว้

ไม่ได้กักตัวเลยตอนที่อยู่ที่บ้าน

เขาอ้างตัวว่าเขาก็กักตัวอยู่บ้านไง

แต่การกักตัวอยู่บ้านไม่ใช่การอยู่บ้าน
กับคนที่บ้านแบบปกติ
คุณต้องอยู่ในห้องของคุณ

พ่อแม่พี่น้องเอาข้าวปลาอาหาร

เราต้องรู้ตัวเองนะคะว่าเราอาจจะทำให้
คนในครอบครัวที่เรารักป่วย
ถ้ากลับมาจากต่างประเทศดังนั้น

นะคะมาตรการตอนนี้คือต้องกักตัวสิบสี่วัน
ตามสถานที่ที่ภาครัฐกำหนดนะคะ

คือเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะ

กรณีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
หนึ่งในสาเหตุสำคัญคือคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนี่แหละค่ะ
บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าย้ำเรื่องนี้อยู่หลายวันมาก
ไม่ใช่รังเกียจคุณนะคะแต่คุณต้องป้องกันตัวและระวังตัวจริง
จะได้ไม่แพร่เชื้อไปให้คนอื่นเขา
ส่วนที่อยู่ในประเทศนะครับอยู่ในบ้านเราเนี่ย
ถ้าคุณมีภาวะแล้วต้องเข้าสู่การกักตัวโดยกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย

ต้องเข้าใจคำว่ากักตัวให้ชัดเจนนะ
คือไม่ใช่ก็นี่ไงอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนอันนี้ไม่ใช่กักตัวนะ
แต่พ่อแม่พี่น้องอยู่ด้วยหมดเลยอันนี้ไม่ได้
คุณต้องอยู่ในห้องของคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับใครในบ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน